คุณผู้ชมครับทางด้านของศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
ก็ได้มีการแถลงการดำเนินงานและการอำนวยความสะดวก
ในการให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระโกรธ
ได้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาประสาทที่เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ที่ผ่านมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ก็มีการแจ้งให้ประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาถวายศักระในวันธรรมดา
ซึ่งจะสะดวกและก็ไม่แออัดเหมือนเช่นวันหยุดครับ
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเลขานุการศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
สตสระบุภายหลังการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้นะครับ
โดยบอกว่าภาพรวมการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เดินทางมาถวายศักระพระบรมศพตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นไปอย่างเรียบร้อยทั้งเรื่องของการเดินทางการจราจร
แต่อยากแนะนำประชาชนนะครับให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาในวันราชการนะครับ
จะได้ไม่ต้องมารอคิวนานในช่วงวันหยุดครับ
ขณะเดียวกันทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่โซนเหนือ
ฝั่งติดกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
เพื่อที่จะตั้งเป็นจุดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพิ่มเติม
ซึ่งคาดว่าจะสามารถตั้งเต็นท์ได้ในวันจันทร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
นะนำของสตสและกร่วมที่อยู่ที่สนามหลวงก็คืออยากให้ประชาชนได้หมุนเวียนกันมาในวัน ธรรมดาหรือวันราชการเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็ไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
มีความสะดวกในการที่จะเข้าไปสู่พระที่นั่ง ดุสิตมหาปราสาทมีกลุ่ม ที่มาติดต่อเป็นพิเศษเนี่ยเราจะไม่รับนะครับ
ที่อยากจะมาขอเป็นกลุ่ม เฉพาะเพื่อเข้าไปเนี่ย
เราจะรับประชาชนให้ประชาชนเป็นหลักนะครับ
ประชาชนที่มาเข้าคิวเรายังใช้ระบบคิวกลุ่ม เหมือนเดิม
เรื่องของการต่อคิวก็เหมือนกัน
มีการปล่อยข่าวในออนไลน์ว่า
จับตำรวจเรียกเงิน สามพัน บาท
กับที่ประชุมเมื่อกี้ว่าไม่เป็นความจริงเลย
แม้แต่ แม้แต่น้อยไม่มีความจริงอะไรเป็นฐานเลยนะครับ
อยู่ก็เอาภาพมาแล้วก็มาเขียนข้อความ

กระแสข่าวที่ออกมาว่าเจ้าหน้าที่รับเงิน สามพัน บาท
เพื่อที่จะให้มีบุคคลแซงคิวเข้าไปได้

ยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายศักระ

จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ
โดยยังคงยึดการต่อแถวเป็นคิวกลุ่ม
ส่วนแนวทางที่จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นั้น
ยึดตามสถานการณ์และความเหมาะสมของยอดที่ประชาชนเดินทางเข้ามาแต่ละวัน
เพื่อดูว่าควรที่จะใช้ระบบลงทะเบียนบัตรคิวออนไลน์หรือไม่
ส่วนปัญหาคนเร่ร่อนบริเวณโดยรอบสนามหลวงนั้น
ทางกอรศก็ได้สำรวจพบว่ามี สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ซึ่งขณะนี้ได้จัดทำประวัติแล้วก็ลงทะเบียนคนกลุ่มนี้แล้ว
โดยมอบให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นำคนกลุ่มนี้ไปอยู่ในที่พักที่จัดเตรียมไว้
แต่มีบางส่วนที่ไม่ยอมไปอยู่บ้านพัก
ก็จะผลักดันให้ออกจากท้องสนามหลวงแล้วก็มีการดูแลต่อไปนะครับ